แม่บ้านประจันบานสวัสดีค่ะ

ไอซ์อภิษฎา เกิดคงคาค่ะ

ขอต้อนรับคุณผู้ชมเข้าสู่รายการที่พร้อมจัดหนักทุก

พร้อมปราบทุกปัญหาและประจันหน้ากับทุกเรื่องวุ่น
เพื่อให้คุณได้เป็นสุดยอดแม่บ้านตัวจริง
ถึงวันที่พวกเราสามคนนะคะต้องมารับฝีมือโชว์เสน่ห์ปลายจวัก
วันนี้ของเรานะคะแน่นอนค่ะรอกันอยู่

แต่คนเราหล่ออย่างเดียวไม่พอนะคะลูกค่ะ
หล่อแล้วต้องมีฝีมือในการทำอาหารให้อร่อยด้วย

ต้องทำอร่อยด้วย พูดเลยว่าเมนูไหนนะแม่ที่บอกว่ายาก
ที่บอกว่ามันเด็ดเนี่ยนะ
โอ้โหเราจะคัดสรรมาให้คุณผู้ชมที่รักของเราแน่นอนนะคะ
แล้วก็ทำกันแบบง่ายด้วยเชฟที่แบบว่าจะมาสอนทุกขั้นตอนในการทำ
เป็นเชฟที่หลายคนคิดถึงแล้วคุณแม่ก็ไปเรียกเขากลับมา
โทษนะ ทำไมอะ ไม่ได้กิน อ้าววันนี้คุณแม่เนี่ยนะ เรียกเชฟเอ๋มาไม่ให้เขาทำของหวาน อ๋อทำไมอะแม่
ถนัดของหวานนะ มันธรรมดาไปแล้ว
วันนี้แม่เรียกเขามาเนี่ยจะให้เขามาทำของคาวให้เราได้กินบ้างไ ง หรอ
จะทำอะไรให้เรากินในช่วงเชฟกระทะหล่อ ไม่ธรรมดา ไม่ธรรมดาจริงๆนะแม่นะ
เชฟกระทะหล่อ
ขอต้อนรับการกลับมาของเชฟเอเชฟกระทะหล่อดีกรีเชฟของหวานสุดอร่อย
ที่มาทีไรก็พกเมนูน่ากินน่ากินมาฝากพวกเราเหล่าแม่บ้านประจันบานเสมอ
แต่วันนี้เราขอเว้นวรรคจากเมนูของหวานมาเป็นของคาวรสแซ่บกันบ้าง
แต่จะถูกปากและถูกใจกันมากขนาดไหน ไปชมกันเลยค่ะ
จริงแล้วนะอาจจะไม่ได้นึกอย่างนั้นในใจก็ได้
โอ้โหแม่โอ้โหแม่เห็นเขาทำกับเชฟคนอื่นมาบ่อยค่ะ
ไม่นะแต่กับเชฟเอกเราไม่เคยทำแบบนั้นนะ จริง

หายหน้าหายตาไปนานเลยอะหายไปไหนมาเอออยากรู้

แข่งอินลิสตาครับ แข่งทำอาหารคาว

ผมทำได้ทั้งสองอย่างครับอาหารข้าวก็ได้อาหารหวานก็ได้

ก็เชฟไปแข่งมาแล้วความสามารถในการเป็นเชฟเนี่ยไม่ได้มีเฉพาะอาหารหวาน
คาวก็ได้รางวัลอะไรมาเล่าให้พวกเขาฟังเลยค่ะ
เดี๋ยวเป็นเชฟขนาดนี้ทำไมต้องไปแข่งด้วยล่ะก็เป็นเชฟแล้วอะ
นี้เราต้องการแบบเราต้องการประสบการณ์มากขึ้นไงครับ
เราต้องการให้เราแบบมีคนรู้จักอะไรอย่างนี้

ไม่ใช่ครับมันเป็นการแข่งที่ประเทศสิงคโปร์ใช่อ่า
แล้วแข่งกันทั้งหมดเนี่ยกี่ประเทศกี่คน
เขาเลือกมาจากในเอเชียแปซิฟิกครับ

แต่กว่าที่จะได้ไปแข่งเนี่ยคือต้องถูกคัดเลือกแล้วถูกไหม

นี่ติดท็อปเทนคือสุดยอดแล้วใช่ไหมคะ

แน่แน่ แหมพอมีรางวัลนี้ ดูเลยค่ะ ใช่ครับ
เลยอย่างนั้นต้องบอกว่าวันนี้นะคะเมนูต้องพิเศษมาก
เพราะว่าเชฟของเราเนี่ยนอกจากได้รางวัลมาแล้ว
ไก่ฉาบตะไคร้ครับผลไม้แซ่บ
เฮ้ย

ไก่ฉาบตะไคร้

ปีกไก่ไหมใช้ปีกไก่ ใช่เราใช้ปีกไก่ครับ อ่าเชฟ
เด็กก็กินได้สิ ไม่ขอถามหน่อยพอดีเลยพูดถึงเด็กคือ
มีลูกแล้วเหรอ เพื่อนทำไม
คือเขาจะมีจัดงานปาร์ตี้ให้ลูกให้หลานเขาอะไรอย่างนี้

ควรจะมีเมนูอะไรบ้างที่เด็กทานได้ง่าย แล้วก็ทำได้ง่าย ๆด้วย ไก่ไก่

แล้วมีอะไรอีก ใช่ อีกอันหนึงอาจจะเป็นคัพเค้กก็ได้ครับ
อุ้ยอันนี้เด็กชอบมากๆเลยเพราะมันน่ารักสวย

ใช่พอเราย้อนวัยกลับไปเนี่ยตอนที่มีปาร์ตี้อย่างนั้นเด็กลูกหลานกินเกลี้ยง
เหลือเออถ้าเมนูนี้ confirm เลย จริงจริง อภิจะรีบโทรบอกเพื่อนอภิก็คิดเยอะเหมือนกัน
คิดไม่ออกเพื่อนโทรมาถามก็คิดไม่ออก คิดออกแล้ว อันนี้คิดออกแล้วนะ ต้องรีบโทรไปบอกเพื่อนแต่ว่าตอนนี้คุณผู้ชมถึงเวลาแล้วนะคะ ที่พวกเรานะคะ